วันที่สองสิงหาคมที่ผ่านมาญาติไปแจ้งความคนหาย
คนที่หายไปก็คือลูกสาววัยสามสิบเจ็ดกับคุณแม่วัยหกสิบหก
หายไปตั้งแต่สักประมาณสองสิงหาผ่านมาห้าวัน
ตำรวจบอกรู้คำตอบแล้วว่าหายไปไหน คลิปกล้องวงจรปิดค่ะ ครับ
ของคุณแม่คุณลูกพุ่งตกลงไปในคลอง
เสียชีวิตทั้งคู่นะคะ นี่ค่ะ โอ้
โอ้โห คือตอนแรกเนี่ยไม่มีใครรู้เลยว่าสองแม่ลูกเนี่ยหายไปไหน
จนกระทั่งไปแจ้งความคนหายไว้ตำรวจก็ไปแกะรอยตรวจสอบกล้องวงจรปิด
จนกระทั่งได้เบาะแสแล้วก็มาทราบว่าอ๋อ

ตกลงไปในคลองตรงนี้เป็นจุดกลับรถนะคะ
จุดกลับรถใต้สะพานนี่หลายข่าวแล้วนะ
หลายข่าวแล้วนะ มากนี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะ
ฝั่งลูกสาวเนี่ยชื่อว่านางสาว
ทองตะกุกอายุสามสิบเจ็ดปีนะคะ
เป็นเจ้าของร้านอาหารแห่งหนึ่งในตัวเมืองสุราชธานีด้วยเป็นคนขับ
ส่วนคนเป็นแม่ที่เป็นผู้โดยสารนั่งรถนี้ไปด้วย
ชื่อว่าคุณแม่บรรจงกิติพงศากร

พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ญาติไปแจ้งความถูกไหมเนี่ยค่ะ

ใช่แต่สุดท้ายแล้วกลายเป็นว่าไปประสบเหตุอุบัติเหตุนะ

ตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
บริเวณจุดเกิดเหตุก็คือเป็นจุดกลับรถใต้สะพาน
ข้ามคลองบางใหญ่หรือว่าคลองมะขามเตี้ย
อยู่ในพื้นที่หมู่ที่สามตำบลมะขามเตี้ย
อำเภอเมืองสุราชธานีตรงนี้เห็นไหมคะ

แล้วไปพบเศษชิ้นส่วนบางโครนของรถด้วย

กระจกตกอยู่แล้วมีรอยพุ่งชนคุณผู้ชม

ไปตามนักประดาน้ำเจ้าหน้าที่มาดูนะคะ

แล้วก็ต้องเอารถยกขึ้นมานี่ค่ะ

คนขับก็คือลูกสาวคุณณพัดปภานะคะ
ส่วนคุณแม่เนี่ยชื่อว่าคุณบรรจงค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้เจ้าหน้าที่ใช้รถเครน
ยกขึ้นมาจากน้ำใช้เวลากว่าสามชั่วโมง
จึงจะสามารถยกรถเก๋งขึ้นมาจากคลองได้สำเร็จนะคะ
เสียชีวิตคู่ในรถคันนี้นะคะ

จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ส่งศพไปชนะสูตรโดยละเอียด
แผนกนิติเวชโรงพยาบาลสุราชธานี
ส่วนรถเก่งเนี่ยสภาพคืออย่างที่เห็นนะคะ
ด้านหน้าพังยุบแบบนั้นนะคะจากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่า
คุณแม่บรรจงแล้วก็ลูกสาวนพัดปภาเนี่ย เป็นอดีตภรรยาแล้วก็เป็นลูกสาวของอดีต
ผู้กำกับการสพท่าฉางของจังหวัดสุราชธานี อืม
ก่อนเกิดเหตุช่วงค่ำสองสิงหาคมที่ผ่านมา คุณ นภัสประภาขับรถเก๋งมารับแม่
ก็คือคุณบรรจงที่บ้านพักแล้วก็หายตัวไปญาติก็เลยไปแจ้งความ ตามตามตัวนะคะ
ในที่สุดตำรวจไปแกะรอยกล้องวงจรปิด
พบว่าไปประสบอุบัติเหตุนะคะพุ่งตกคลองเมื่อสักประมาณ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบแปดนาที
ต้องมีการรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็สรุปสำนวนคดีต่างนี่นะคะ
นี่เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นอีกแล้วใช่ไหมพี่เบิร์ตจุดกลับ

หลายครั้งแล้วนะที่เลยพลวดลงไปแบบเนี้ยอ่า

แม่น้ำเจ้าพญาผมยังจำโทนข่าวได้อยู่เลย

คือบางอันต่อให้มันมีขอบทางกั้นไว้แล้ว